แบบนี้คือยังไงกันแน่ที่นายกเศรษฐาเนี่ยออกมาพูดในที่ประชุมพัก
ว่าก็มีสสมาขอตำแหน่งจนหลายคนใช้คำว่าเอ๊ะแบบนี้เขาเรียกว่าปกติจะมีตั๋วช้างใช่ไหมพี่อุ๋ย
บางคนเรียกตั้งฉายาบอกนี่ตัวเศรษฐาหรือเปล่า
คืออย่างนี้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยมีประชุมพักเพื่อไทย
คุณเศรษฐานายมนตรีเนี่ยซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ไปร่วมประชุมพักด้วยเหมือนทุกสัปดาห์นั่นแหละ
แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหานี่นอกระบบ
ซึ่งเดี๋ยว ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้จะมีการแถลงข่าวใหญ่

ก็มีการที่จะต้องให้ผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน
มาร่วมประชุมร่วมกันเพื่อที่จะคุยถึงเรื่อง
วิธีการในการแก้ไขปัญหานี่นอกระบบ
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งท่อนหนึ่งของการพูดระหว่างเนี้ย
ก็ไปบอกเรื่องตำแหน่งภูมิกับที่เข้ารับตำแหน่งใหม่

ว่าจริงแล้วไม่ได้มีการก้าวไก่ นะครับ
แต่ว่าต้องถ้าเกิดเรียกมาก็คงต้องต้องว่าไปตามขั้นตอนนะครับ
ไม่ใช่อันนี้นะผมขอฟังในพักเพื่อไทยก่อน
อันนี้เอาไว้ที่หลัง ขอฟังในพรรคเพื่อไทยก่อน ชี้แจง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

ผมรู้สึกว่าผมก็เชื่อว่า
ก็มั่นใจว่าคงมีคนที่ผิดหวังมากกว่าสมหวังนะครับ

ไอ้คำว่าขอมาเยอะเหลือเกินนี่แหละ

เพราะที่ขอตำแหน่งไป

นายกก็ชี้แจงไปรอบหนึ่งแล้ว
บอกว่าพูดถึงเรื่องความความหวัง
อะไรอย่างนี้ไม่ใช่พูดถึงเรื่องคน
แล้วท่านก็พยายามบอกว่ามันเป็นเรื่องของ

เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมาขอผมแล้วผมจะให้ได้เป็นไปไม่ได้

ก็ต้องให้ให้สัมภาษณ์อีกก็พูดถึงเรื่องนี้อีกใช่ไหม

ฟังเสียงนายกที่ชี้แจงเรื่องนี้ในวันนี้อีกครั้งหนึ่งกันแล้วกัน

ว่าจริงแล้วไม่ได้มีการก้าวไก่ นะครับ
แต่ว่าต้องถ้าเกิดเรียกมาก็คงต้องต้องว่าไปตามขั้นตอนนะครับ

แล้วไม่ตอบเพราะว่าวันนี้มันมีประเด็น
คือคุณวิโรธก้าวไกลเนี่ยงับไว้แล้วเรื่องนี้

จะบอกว่าปฏิเสธไม่เกี่ยวกับการแต่งตั้งโยกย้าย
ตำรวจระดับผู้กำกับนี่ไม่ได้ละมั้ง
แบบนี้เนี่ยเหมือนคนละคนกันเลยนะ

คือคุณวิโรธก็พูดเจ็บพอสมควรเหมือนกันนะคะ

สอสอที่มาฝากผู้กำกับใหม่กับท่านคือใครฝากกี่คนยังไง

แต่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิเตมียเวท

คำให้สัมภาษณ์ก็เหมือนใบเสร็จรับเงินที่ออกให้ประชาชนไปแล้ว

หนทางเดียวคือการแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออก
อย่าไปเสียดายวาสนามีเท่านี้ก็ต้องเท่านี้
ไม่อย่างนั้นท่านจะต้องอับอายไปทั่วโลก
ลาออกเดินเชิดหน้าอย่างสง่าผ่าเผยไม่ดีกว่าเหรอ

เนี่ยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่า

นายกเศรษฐาก็เลยยิ้มอ่อนแล้วบอกคำถามต่อไปครับ

วันนี้เดินทางมาทำเนียบนะคะเพื่อประชุมจัดงาน
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนี่ย
ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องการขอตำแหน่งผู้กำกับสั้น ๆ เหมือนกันว่า
นายกได้ชี้แจงไปแล้วนะคะแล้วก็เดินไปเลย